แบบนี้หลายคนคงจะมองหาอาหารหรือว่าขนมทานนะครับ
วันนี้จะพาไปชิมไอศครีมทุเรียนครับ
ไอศครีมทุเรียนตอนนี้หลายร้านก็มีการทำออกมาขายจำนวนมากครับ
แต่ว่าเราต้องเติมไอเดียเข้าไปครับ
แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่สร้างความแตกต่าง
ซึ่งทำให้อาหารของเราหรือว่าไอศครีมของเรานั้นสามารถอยู่รอด
แล้วก็สามารถจะขายดีอยู่ในใจของลูกค้าได้ครับ
วันนี้คุณมาซีรีกล่อมแกล้ผู้สื่อข่าวของเราจะพาคุณผู้ชมไปชิมนะครับ

เหมือนทุเรียนที่แกะเปลือกแล้วหนึ่งภูมาวางตรงหน้าจริงค่ะ
แล้วทุเรียนชิ้นนี้เป็นไอศครีมทุเรียนที่ผลิตมาจากเนื้อทุเรียนจริง
ส่วนเปลือกสีเขียวทำจากเนื้อทุเรียนผสมชาเขียว
เพิ่มความกรุบกรอบด้วยถั่วอัลมอนด์
เป็นเมนูไฮไลท์ที่เรียกลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
แวะเวียนเข้ามาร้านไอซ์เดียไม่ขาดสาย
ไอศครีมจากร้านไอซ์เดียนะคะ ถูกใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป
ทำให้สินค้ามีความโดดเด่นมากขึ้นค่ะ

รังสรรค์มาจากวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
ทำให้รสชาติติดอกติดใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ
รสชาติทุเรียนแท้กลมกล่อมหวานหอมมัน
เจ้าของร้านบอกว่าคัดวัตถุดิบอย่างละเอียด
งชาเขียวมัชฉะแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น
ถั่วอัลมอนและถั่วพีแคนคุณภาพดี

ถึงกับต้องใช้ทุเรียนผลิตไอศครีม หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อเดือนเลยนะคะ ไอศครีมทุเรียนอันนี้เราก็ต้องทำหน้าตาเหมือนกับทุเรียนจริงๆ แต่ครั้นจะทำเป็นแค่
เฉยๆเนี่ยมันก็อาจจะไอเดียยังไม่สุดเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมุติว่า ทุเรียนอันนี้มันสามารถทานได้ทั้งเปลือกล่ะแล้วทานได้ทั้งเม็ดด้วยล่ะมันน่าจะสร้างความแบบประทับใจให้กับลูกค้ามากกว่ากันมากกว่าเดิมไหม ที่สามารถซื้อกลับบ้านได้ อันนี้ เราก็เปิด มา แบบว่า จุด เริ่มต้นของไอศ ครีมทุเรียน
มาจากลูกค้าชาวต่างชาติที่เข้ามาที่ร้าน
มักถามหาไอศครีมรสทุเรียน
ทางร้านจึงคิดค้นเพื่อผลิตออกมาให้น่าสนใจ

จนทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูแนะนำที่ดูแล้วสะดุดตา

ที่มีให้เลือกสี่รสไอศครีม
ทานคู่กับผลไม้หลากชนิด
ส่วนเครื่องดื่มก็ไอเดียเก๋ไม่แพ้กันค่ะ
อย่างเมนูเด่นน้ำมะนาวคุณยาย

มาพร้อมกับน้ำแข็งหน้าตาเหมือนเหงือกคุณยาย

แจกความสดใสกันด้วยค่ะ
เจ้าของร้านแนะนำผู้ประกอบการยุคนี้

เพื่อให้สินค้าโดดเด่นและแตกต่าง
จะทำให้มีจุดแข็งเป็นของตนเองค่ะ

แล้วก็ลองคิดคิดอะไรที่มันมันไม่มันเกินจริง
หรือไม่ต้องไม่ต้อง อิงกับของเดิมมาก

ด้วยรูปร่างและรสชาติที่โดดเด่น
ทำให้เจ้าของร้านไม่ลืมที่จะจดลิขสิทธิ์ผลิตภัณฑ์
เพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน